คุณผู้ชมมาดูเรื่องของโชคลาภกันหน่อยนะคะแน่นอนว่างวดที่ผ่านมาใครได้ใครโดนก็ต้องกลับไปแก้บน บนที่ไหนไว้ก็กลับไปที่นั่นเนี่ยนะคะไปดูที่นี่ก่อนเลยค่ะที่บ้านฉางจังหวัดระยองค่ะนายสมยศนาคหุ่นอายุหกสิบสามปีเป็นสัปเหร่อวัดประชุมมิตรบำรุงนะคะก็พาผู้สื่อข่าวไปดูจุดที่มีการจุดครับ ประทัดเส้นไหว้กุมารทองไอ้
เชื่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วค่ะเพราะสับปะเลอท่านนี้บอกว่าชาวบ้านเนี่ยไปจุดประทัด แล้วเลขหางประทัดอะ ได้เลขแปดแปดตรงกันหมดเลย
ทีนี้งวดก่อนเขาก็เลยเอาเลขนี้ไปซื้อลอตเตอรี่
ปรากฏว่าคนถูกไปตามตามกันเลยนะคะ
นอกจากนี้มีการมอบเรื่องของหุ่นกุมารทอง
คู่กับที่มีอยู่เดิมแบบนี้ค่ะ
วันก่อนคุณผู้ชมจากที่ท่านนายกเขานำคอรมอนะไปประชุมสัญจรกันนะ
ค่ะ ไปอยู่ที่มรยองนะฮะตามเส้นทาง ตามเส้นทางที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ท่านนายกเดินทางไปนะก็มีการไปเปิดด่านมอเตอร์เวย์
ไปประชุมคอรมอแน่นอนครับชาวบ้านก็เออท่านรถท่านจะเป็นอะไรนะ
ก็ไปนั่งดูทะเบียนเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ของระยองแน่นอนนะฮะชาวบ้านนี่ครับ
คันนี้ชาวบ้านก็ไม่พลาดแล้วครับนะก็ท่านนายกมาทั้งทีก็หวังว่าจะให้โชคกับชาวระยองบ้าง
อันนี้ก็เป็นแซมมาแล้วกันนะในเรื่องของโชคลาภ
แต่ว่าชาวบ้านเขาก็บอกว่าเอออยากจะเห็นทะเบียนท่านหน่อยก็ว่าอย่างนั้น

ส่วนที่วัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีนครปฐมค่ะ
ครอบครัวนางสุรินทิพย์ฝึกฝนอายุหกสิบห้าปีแม่ค้า
ขายข้าวแกงจากกรุงเทพพร้อมด้วยญาติและผู้โชคดี
ที่ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลบานงวดที่ผ่านมาเนี่ยสองตัวแปดแปดเนี่ยนะคะ
ถูกไปเยอะมากเลยอะสามสิบสองใบนะคะ

แก้บนใครล่ะไปแก้บนกุมารน้องก้าวเลิฟเลิฟ
ของที่แก้บนสะดุดตาของเล่นค่ะ
รถจักรยานยนต์รถสปอร์ตเปิดประทุน
จิ๊บทหารรถตักดินบังคับไฟฟ้าคุณดูสิ
คุณแต่ละคันนี้ราคานี่แพงมากนะ
ปกติเดี๋ยวเราเห็นเป็นคันเล็กเนอะเล่นใหญ่มากนะคะ
แล้วก็มีการจุดประทัดด้วยหนึ่งแสนนัด
เสียงดังสนั่นหวั่นไหวในวัดเลยนะคะ
อืมอะอยากไปแก้บนบ้าง อืม
ปิดท้ายที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
นะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่คนไปกันเยอะค่ะ
ไปเสี่ยงโชคแล้วก็เช่าบูชาเหรียญกุมารเจ้าสัวเหง
รุ่นฟ้าเปิดรับทรัพย์หกสามแล้วก็กราบไห้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
มีคนหนึ่งอายุสามสิบปีชื่อว่าคุณกัญญพัฒน์

หลังจากที่ได้รับทรัพย์เธอบอกว่าครอบครัวได้มาไหว้ขอพรที่นี่
นานนานกว่าจะมานะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เนี่ย
เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ได้รับโชคกันไปค่ะ

อืม อะก็ใครไปไหว้ก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันนะฮะ